คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเรายังตามเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ
กรณีน้องก้าวนายกมลฉัตรแสงอรุณอายุสิบแปดปีนักเรียนชั้นมหกโรงเรียนปทุมคงคา
ขึ้นรถเมย์สายหนึ่งแปดศูนย์ไปเจอนักเรียนช่างกลคู่อรินั่งอยู่กับแฟนสาว
แล้วน้องก้าวก็ขึ้นไปนั่งบนรถเมย์แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่บนรถเมย์เนี่ยนะคะ
น้องก้าวนั่งฝั่งหนึ่งนักเรียนช่างกลคู่อริที่เขามากับแฟนเนี่ยนั่งอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วเหมือนกับว่านักเรียนช่างกลเนี่ยไปบอกกับน้องก้าวว่าให้ย้ายที่นั่ง
เพราะเป็นสถาบันคู่อริกันน้องก้าวไม่ย้าย ไปชกต่อยกัน ครับ
แล้วก็นักเรียนช่างกลเนี่ยแทงกระหน่ำแทงน้องก้าว
ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะสุดท้ายก็เสียชีวิต
แล้วก็จากคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดบนรถเมย์เนี่ยนะในโลกออนไลน์เขาก็วิจารณ์หนักมาก อืม
ว่าไอ้กลุ่มไอ้เด็กช่างกลสองคนที่มากับแฟนอะแทงเขาเสร็จ ยังนั่งจูจีกันอยู่หลังรถอะ
ไม่มาสนใจทั้งที่คนบนรถเมย์กำลังช่วยปั๊มหัวใจ
กู้ภัยช่วยชีวิตน้องก้าวมันไม่สนใจครับ
แต่คนขับรถเมย์เขาก็ล็อกประตูนะไม่ให้นักเรียนช่างกลสองคนนี้ลงจากรถหนีไป
ทีแรกจะลง ทีแรกจะลงคนขับรถล็อกเลยให้ตำรวจมาจับเนี่ยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้ายของน้องก้าวนะคะ
ก็มีสิทธิ์เก่าโรงเรียนปฐุมคงคาเป็นเจ้าภาพ
มีพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ค่ะ
บรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพน้องก้าวเป็นไปอย่างโศกเศร้า
มีทั้งญาติทั้งศิษย์เก่าโรงเรียนปทุมคงคามาร่วมสวดพระอภิธรรมกันแน่นศาลาเลยนะคะ
ในฐานะประธานสมาคมนักเรียนเก่าปฐุมคงคา
คืนนี้คณะสิทธิ์เก่าโรงเรียนปฐุมคงคาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเป็นคืนสุดท้าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจนครบาลท่าเรือนะคะสนท่าเรือก็ไปดูแลความปลอดภัยในวัดอย่างใกล้ชิด
ส่งฝ่ายสืบสวนเฝ้าระวังบริเวณโดยรอบงานศพด้วย
เพราะก่อนหน้านี้ค่ะหลังเกิดเหตุทางกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตและรุ่นพี่บางคนจับกลุ่มคุยกันภายในงานศพ
ก็มีอารมณ์โกรธแค้นกันอยู่อะโกรธแค้นฝ่ายที่ก่อเหตุนักเรียนช่างต่างสถาบันเนี่ย
คนก็เลยกลัวว่ามันจะมีลักษณะของการเอาคืนกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ตำรวจเขาก็เลยไปช่วยดูเรื่องของความปลอดภัยให้นะคะซึ่งบรรยากาศก็ถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อย
แค่น้องน้องกลุ่มรุ่นพี่กลุ่มสิทธิ์ปัจจุบันสิทธิ์เก่าเขาคุยกันเฉย
ยังไม่ได้มีการเอาคืนอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้หนึ่งในรุ่นพี่จากโรงเรียนปทุมคงคา
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราค่ะบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่อยากจะให้มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นอีกยืนยันว่าไม่ล้างแค้นสถาบันที่ก่อเหตุแน่นอน
อย่าไปจุดประเด็นกันในโลกโซเชียลณตอนนี้ขอแค่ความเห็นใจให้กับทางครอบครัวของน้องก้าวนะคะ
ครับในความเห็นส่วนของรุ่นพี่นะครับก็ ถามว่าความโกรธแค้นความล้างแค้นเนี่ยจะมีขึ้นมาไหม
ผมว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นครับถามว่าตอนนี้พวกเรารู้สึกเสียใจ
เพราะน้องเราเป็นยังไงอะเป็นเยาวชนที่ดีในความคิดของพวกผม
หรือว่าไปดูประวัติน้องเขาน้องเขาไม่ใช่คนเกเลอะไร
ซึ่งการที่สูญเสียน้องไปเนี่ยพวกเราเสียใจมากกว่า
แล้วรุ่นพี่ทุกคนที่มาณวันนี้หรือไม่ได้มาณวันนี้
ทุกคนทำงานปฏิบัติงาน ไม่ไม่มีใครคิดแบบว่าจะ
ต้องมานั่งแก้แค้นมานั่งล้างแค้นมันมันเหมือนมันไม่ใช่ในหนังครับ
เราพยายามปามรุ่นน้องเราถ้าสมมุติว่าเด็กที่เรียนอยู่
มีรุ่นพี่เราที่เป็นหัวเรือเขาก็จะบอกว่าให้มันซอฟต์ลง
ไม่ว่าการจะปะทะกันในคอมเมนต์ ในเมนต์ต่างที่มันค่อนข้างจะรุนแรง
มาจากโซเชียลนี่แหละเชื่อมยกตัวอย่างว่าคนในบ้านเราคนหนึ่ง
ได้ไปทำร้ายคนข้างนอกคนหนึ่ง ผู้ใหญ่ในบ้านเราก็ต้องเข้าไปปรับความเข้าใจกับผู้ใหญ่ในบ้าน
ของฝั่งผู้ถูกกระทำอีกฝั่งหนึ่งเริ่มก่อนอีกฝั่งหนึ่งหรืออีกฝั่งหนึ่งเริ่มก่อน
เรามาหาทางออกแนวทางปฏิบัติร่วมกัน ผมอยากเห็นตรงนั้นมากกว่า
ซึ่งพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีชาปนกิจศพ
ที่วัดสะพานเขตคลองเตยกรุงเทพนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องป้องกัน ครับ
ไม่ให้มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่างสอนอท่าเรือเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจก็บอกว่าถ้าถามว่ามีสถาบันอาชีวะในพื้นที่หรือเปล่า
บอกว่าไม่มีแต่มีบางส่วนที่เป็นจุดล่อแหลมอะค่ะ
จุดต่อรถอะไรแบบนี้มันเป็นพื้นที่เสี่ยง
ทางตำรวจสอนอท่าเรือบอกว่าเขาก็สอดส่องนะคะ
สามารถจับกลุ่มเยาวชนเป็นสิบราย
ที่ขึ้นรถเมย์แล้วมีอาวุธ เยอะมากนะคะ
ตำรวจบอกว่าผู้หญิงอะก็ยังพกมีมีอาวุธติดตัวนะเวลาขึ้นรถเมย์อะ เนี่ย อืม
ก็เลยบอกว่าอยากจะให้สอดส่องดูแล ผู้ปกครองด้วยครับ
สถาบันการศึกษาด้วยเพื่อป้องกันเหตุ
คือความจริงแล้วจะเป็นคู่อริสถาบันไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ก็เหมือนที่รุ่นพี่ปฐุมคงคาที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราบอก
อันนี้ถูกใช่คือบางทีมันมีคนแค่ไม่กี่คนหรอก
ของแต่ละสถาบันที่จะคอยตอบโต้กันไปมาผ่านโซเชียลบ้าง
ดักทำร้ายอะไรเขาบ้างแต่คนส่วนใหญ่ที่เขาไม่ได้อยากจะมีเรื่องด้วยอะ
กลายเป็นต้องรับบาปไปด้วย เขาต้องอยู่อย่างระแวดระวังไปด้วย ใช่ค่ะ
ทั้งที่ความจริงแล้วเขาก็อยากไปเรียนตามปกติ
เรียนจบทำงานใช้ชีวิตตามปกติแต่ไอ้พวกนี้มันด่ากันตลอด
มันจุดไฟตลอด แล้วคนที่โดนก็คือคนที่เขาไม่รู้เรื่องไง ค่ะ
เนี่ยแล้วอย่างเหตุการณ์น้องก้าวเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยตำรวจก็แจ้งสามข้อหาหนัก
นะถ้าคนตายอย่างนี้ข้อหานักถึงขั้นประหารชีวิตอยู่แล้ว
แต่ด้วยความที่อายุสิบเจ็ดอย่างนี้หนักสุดก็แค่อยู่สถานพินิษฐ์ไง
โทษมันก็ไม่ได้แบบหนักด้วยความที่ยังเป็นเยาวชนอยู่อย่างนี้
อันนี้คู่อริต่างสถาบัน นะ ค่ะ